ไปต่อที่จังหวัดสุมราชธานีครับผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบเจ็ดปี
ซึ่งคาดว่าก็น่าจะไปเสพเรื่องของยาเสพติดมาเขาเครียดคิดถึงภรรยา
เดินไปเดินมาหันซ้ายหันขวาทำอย่างไรเห็นรถโม้ปูนเขาจอดอยู่
แต่ว่าระหว่างทางควบคุมตัวเองไม่ได้คุณผู้ชมขับรถชนรถชาวบ้าน
ดะไปหมดมีคนเจ็บมากมายแล้วก็รถเสียหายด้วยนะครับ
ไปดูจังหวะตำรวจเข้าไปคุมตัวผู้ชายคนนี้หน่อย
ถูกตำรวจสพบ้านนาศาลสุราธานีแล้วก็อาสาสมัครกู้ภัย
บ้านนาศาลไปช่วยกันคุมตัวไว้ที่บริเวณปากซอยถนนเขตห้า
นะซอยสี่ครับเขตเทศบาลเมืองนาศาลสภาพพูดจาไม่รู้เรื่อง
ควบคุมสติไม่ได้นะฮะก่อนที่จะจับได้เนี่ย
เขาไปก่อเหตุขโมยรถเป็นรถโม้ปูนนะฮะ
แล้วก็เขารอโหลดปูนอยู่ไปขโมยมาขับออกมาแบบประมาทหวาดเสียว
แล้วก็ไปชนรถคันอื่นเต็มไปหมดเลยนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวาน
นะตำรวจก็เลยต้องนำตัวไปตรวจร่างกายกันก่อน
แล้วก็ประถมพยาบาลเบื้องต้นเขาก็บาดเจ็บเพราะว่าชาวบ้านก็ล้อมจับเอาไว้ได้
นะเขาก็อ้างว่าเครียดจะไปหาภรรยาไม่รู้ไปยังไงดี
ก็เลยขโมยรถโม้ปูนแล้วก็จะขับออกไปหาภรรยา
สุดท้ายเนี่ยเจ้าของรถเขาตามตะคุบกันไว้ได้ชาวบ้านช่วยกันจับ
ก็เลยบาดเจ็บเล็กน้อยอย่างที่เห็นนี่แหละครับนะฮะ
คนขับรถโม้ปูนชื่อว่าอดีศรสีขาวอายุยี่สิบห้าปี
เขาบอกว่า ก็จอดรถรอโหลดปูนอยู่สตาร์ทรถทิ้งเอาไว้นะฮะ
และเดินไปในออฟฟิศจังหวะเดียวกันครับนายคนนี้แหละ
ไม่ทราบว่าเดินมาจากไหนนะฮะขึ้นไปบนรถขับออกไปเลยครับ
ตัวเองกับหัวหน้าทำยังไงดีล่ะเห็นรถจักรยานยนต์จอดอยู่
ตัวเองขับรถจักรยานยนต์หัวหน้าขับกระบะไล่ตาม
สุดท้ายเนี่ยนะฮะสามารถที่จะเอารถไปจอดขวาง
แล้วก็ตามตะคุบคนขโมยลงมาได้นะฮะไปฟังเสียง
นายอดีศรครับ

ขึ้นรถมาแล้วก็ขี่ออกมาผมก็เลยเดินไปถามในหัวว่า
ใครขี่รถออกไปแต่ว่าไม่รู้ก็เลยพากันไล่ตามผมก็ขับรถเครื่องของผมมา
แล้วก็ไล่ตามแล้วก็จอดอยู่พักนึงที่พี่หนุ่มที่นายหัว ขวางทางไว้
มันก็ถอยแล้วก็ชนมาระนาวผมไล่มาเรื่อย แล้วก็คุยกับตำรวจมาตามทาง
ครับครับ
หลังจากสกัดรถคันนี้ได้เอาตัวคนขโมยลงมาได้แล้วก็ตามหาญาติญาติครับ
ญาติของผู้ก่อเหตุก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ยตัวผู้ก่อเหตุเองก็มีอาชีพนะฮะ
คือตัวยาดญาติเองเขาบอกว่ารับซื้อทุเรียนส่งลงก่อนเกิดเหตุเนี่ย
จริงแล้ววรรณพลเนี่ยก็ทำงานในลงของญาตินั่นแหละหายตัวออกไปจากบ้านหลายวัน
จนกระทั่งมาก่อเหตุขโมยรถโม้ปูนนี่แหละเขาบอกว่าจะกลับไปหาภรรยาที่บ้าน
แต่พอไม่เจอภรรยาก็เลยคุ้มครั่งนะฮะ
เอารถโม้ปูนเนี่ยขโมยมาแล้วก็ขับหลบหนีไปนั่นไปนี่มา
นะเบื้องต้นเนี่ยตำรวจพาไปตรวจปัสสาวะนะฮะ
พบว่าเป็นสีม่วงด้วยก็เสพยามาแล้วครับ
ก็ตั้งข้อหาชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นบาดเจ็บเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งก็คือยาบ้าแล้วก็ส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ